อ่านี่ฮะ เสียงปืนนี่ปลาเข้าไปสิบสอง สิบสามนัดนะครับ
ผู้ชมครับ จะเห็นผู้ตายเนี่ยถูกยิงล้มลงนะครับ
เป็นกล้องวงจรปิดนะครับจะเห็นคนร้ายสองคนมาซ่อนตัวอยู่แถวข้างร้านยางรถยนต์
ปากซอยบางนาสิบแปดนะครับถนนเทพรัฐเขตบางนากรุงเทพ
แล้วก็ยิงปืนใส่เขาเลยนี่นะฮะนายกำทรนันทาอายุสี่สิบปีนะครับ
ถูกยิงเสียชีวิตคาที่ แล้วหนึ่งในคนร้ายก็เดินเข้ามาเก็บปลอกกระสุนปืน
ก่อนจะหลบหนีไป เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
วันเลือกตั้งเหรอคะ อ่านี่ก็หนึ่งเดือนแล้วนะฮะ หลังเกิดเหตุตำรวจเนี่ยจับคนร้ายได้นะครับ
แต่น้องสาวของผู้ตายบอกว่านี่ฮะที่เขาไปบอกกับทางเพจสายใหม่ต้องรอด
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐเนี่ยนะฮะ เธอบอกว่า เธอได้รับโทรศัพท์ปริศนา
ที่โทรมาเนี่ยเขาอ้างว่าเป็นนายจ้างเป็นญาติของผู้ก่อเหตุ ขอไกลเกลี่ย
ยื่นข้อเสนอเป็นเงินให้สองแสนบาทเพื่อแลกกับการจบคดี
ถ้าไม่ยอมรับข้อเสนอ ฝั่งนั้นบอกจะทำให้คดีเนี่ยพลิก
ให้กลายเป็นการทะเลาะวิวาดกันแทน ซึ่งเธอบอกเธอไม่รับข้อเสนอนะครับ
เธอต้องการขอความเป็นธรรมให้กับพี่ชายที่ถูกยิงเสียชีวิตแต่ตอนนี้ก็กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยของตัวเองและครอบครัว
เลยมาร้องขอความช่วยเหลือกับเพจสายใหม่ต้องรอด พร้อมกับมีคลิปเสียงเป็นหลักฐานนะฮะ
คู่กรณีเนี่ยโทรมาข่มขู่
ให้เธอ สองแสนเพื่อให้เรื่องมันจบทำสัญญา รับเงินสดได้เลยก็ต่อเมื่อ ก็ต่อเมื่อเธอต้องไป เขาเรียก
ว่าไงอะ ไปยกฟ้องทั้งหมด ก่อนแล้วก็มาเอาเงินสดได้เลยอันนี้คือข้อเสนอ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เอา จะหรือจะ สู้คดีกันก็เธอก็โทรกลับมาบอกเราด้วย ยื่นให้ เธอ นี่
แล้วชีวิตคนแรกกับเงินสองแสนเหรอ น้องสาวเขาถามนั่นสิคะ
แล้วแบบนี้คือการข่มขู่หรือเปล่า

เขาจะอยู่ยังไงเขาเลยต้องไปขอความช่วยเหลือกับคุณเอกพบนะฮะ

ก็เลยพาน้องสาวของผู้ตายนะครับ
น้องสาวของนายกำทรนันทา

พลตมตรีธวัฒน์เกียรติจินดาควรสนอง
ผู้บังคับการตำรวจนครบานห้า
ซึ่งดูแลพื้นที่เขตบางนาด้วยนะครับ

เพื่อขอความช่วยเหลือขอความเป็นธรรมทางคดี

ระยะหลังเริ่มมีญาติมีพี่น้องมีคนรู้จักกับฝั่งผู้ก่อเหตุโทรมาบ่อย

อ้างว่ารู้จักคนกว้างขวางบ้าง
ขอไกลเกลี่ยยื่นเงินให้จบคดีบ้าง

แล้วก็ต้องการขอความเป็นธรรมให้กับพี่ชาย มีเบอร์แปลกโทรมาค่ะอันนี้ก็เป็นเสียงผู้หญิงเลยที่ว่าจะเอาเงินมาให้สองแสนแล้วให้หนูไปปิดคดีอะค่ะ ใช่ค่ะ เขาก็อ้างว่าเขาแบบรู้จักคนใหญ่คนโตกว้างขวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าถ้าจะเรียกแบบครึ่งล้านไม่ให้หรอกไปสู้ไปสู้กันที่ไปสู้กันที่ชั้นศาลเอา เอาอาจจะไปให้ทนายพลิก
ให้เป็นทะเลาะวิวาสก็ได้งั้น นี่ฮะผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับปอนนะฮะปอนนี่
ไปเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุที่น้ำตกที่สุรินทร์แล้วมีปัญหากันแล้วเคลียร์กันไม่ลงตัว
ปอนกลับมากรุงเทพมาทำงานตามปกติ
กระทั่งวันเกิดเหตุ ปอนบอกว่าคือวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะ
วันที่อาจจะไม่ตรงกับทาง ทางฝั่งเดี๋ยวลองดูอีกทีว่าวันที่เท่าไหร่นะฮะ
แต่ปอนบอกสิบสามกรกฎาคมวันนั้นนั่งสังสรรค์อยู่กับกำทรที่เสียชีวิต
แล้วก็เพื่อนด้วยอยู่ที่แถวที่พักในซอยบางนายี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง
จนกระทั่งผู้ก่อเหตุที่มีปัญหากับปอนที่สุรินทร์นะฮะ
ทีนี้ก็เลยมีปากเสียงกันนะครับระหว่างนั้นเนี่ย
นายกำทรที่เสียชีวิตเขาเห็นว่าปอนเนี่ยมีปากเสียงกับฝั่งนั้น
ก็เลยดึงโทรศัพท์มาคุยแทนก็เลยกลายเป็นว่ามีปากเสียงกับฝั่งนั้นเพิ่มไปอีกคนนึง
ก่อนที่ฝั่งผู้ก่อเหตุจะส่งรูปมาให้ดู
เป็นรูปป้ายซอยบางนายี่สิบนี่นะฮะ
แต่ปอนเนี่ยเขานั่งดื่มกินกันอยู่ที่ซอยบางนายี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง
ห่างกันแค่ซอยเดียวนะครับ ปอนบอกอ้าวฝั่งนั้นส่งป้ายซอยบางนายี่สิบมาเหรอ
ก็เลยไปเลยนะฮะเดินไปเลยฮะไปตามพิกัดป้ายซอยบางนายี่สิบเลย
พอไปถึงไม่เจอใครครับ ก็เลยเดินวนเวียนหาอยู่แถวนั้น
หาอยู่สิบนาทีก็ไม่เจอ ตอนที่แบบเอ้ากลับกันดีกว่า
กลุ่มผู้ก่อเหตุตะโกนเรียกฮะเพราะพวกนี้ซุ่มอยู่ครับ
พอตะโกนเรียกแล้วก็หนำยิงใส่เลยนะครับตัวปอนเองเนี่ยถูกยิงเหมือนกันนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าขาซ้ายก็ล้มลงมีรุ่นน้องอีกคนนึงถูกยิงกระสุนเข้าลำตัว
แต่จังหวะนั้นเขาบอกเขาก็ไม่ทันเห็นว่านายกำทรเนี่ยถูกยิงตอนไหนนะครับ
เพราะว่าต่างคนก็ต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอดมารู้อีกทีก็คือกำทรเนี่ยถูกยิงเสียชีวิตแล้ว
ไปครับเดินออกไปก็ไปหาไม่เจอครับ เดินหาแถวปั๊มแก๊สประมาณ นานอยู่ครับประมาณสามสิบอะ ไม่รู้ครับก็เดินหาอยู่ไม่เจอแล้วทีนี้น้องบอกว่า ป้าพี่กลับคืนอะไรเงี้ยครับ ก็เฮ้ยมันเดินออกมาเฮ้ย แล้วพวกผมก็หันไป หันไปเขาไปแอบอยู่ไหน ก็ยิงใส่เลยครับ ยิงยิงผมก็ล้มเลยออกมาสองคนครับ เดินออกมาครับเดินออกมาจากไอ้ตรงหลังยางไอ้ตรงป่าตรงนั้น รถอะไรจากรถ
ทางตำรวจนะครับผู้บังคับการตำรวจนครบานห้าบอกว่าคดีนี้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาได้สามคนนะครับแล้วก็จับได้ทันทีนะฮะ
ใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง แจ้งข้อหาทั้งสามคนคือฆ่าคนตายพยายามฆ่าแล้วก็เรื่องของอาวุธปืน
เพราะฉะนั้นอยากให้ครอบครัวของผู้ตายหรือว่าเพื่อนของผู้ตายมั่นใจได้ว่า
ตำรวจจะให้ความเป็นธรรม ไม่มีใครมาเปลี่ยนสำนวนอะไรได้อย่างแน่นอน
ไม่ต้องไปฟังฝั่งคู่กรณีที่ข่มขู่หลังจากนี้หากมีการขู่มาอีก
ให้มาบอกสอนอบางนาหรือมาบอกนครบานห้าได้ทันที นะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะจัดสายตรวจเนี่ยไปดูแลบ้านไปดูแลครอบครัวของฝั่งผู้ตายด้วย
เพื่อให้ความมั่นใจในความปลอดภัย ซึ่งทางฝั่งผู้เสียหายบอกว่าก็สบายใจขึ้นนะครับ
ก็ยืนยันนะฮะว่าจะไม่รับเงินจากฝั่งนั้น ขอความเป็นธรรมทางคดีให้กับพี่ชายอย่างเดียว ค่ะ